ตำนานเอวยี่สิบสองนิ้วกันบ้างดีกว่า

ถูกต้องค่ะพี่คัทริยาอิงลิสค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูแรงบันดาลใจดี
รวมไปถึงเคล็ดลับดีจากพี่แคทนะคะคุณผู้ชม
ว่าทำยังไงทำยังไงถึงสตาร์ฟหุ่นเอาไว้ได้

เอวเล็กเอวบางหุ่นดีแบบนี้

สำหรับเธอเองก็มียุคมืดกับเขาด้วยเหมือนกัน ยุคมืด ยังไง เขาบอก
เขาบอกว่ามีจริงเพราะอะไรพี่แคทเนี่ยเคยน้ำหนักพุ่งขึ้นหลายสิบกิโลเลยนะคะ
เสื้อผ้าเก่ากางเกงตัวโปรดใส่ไม่ได้เพียบเลย
วันหนึ่งเธอก็เลยลุกขึ้นมาตั้งเป้าเลยค่ะฉันอยากกลับมาหุ่นเท่าสองพันสองราตรี
หลังจากนั้นนางก็ลุกขึ้นมาลุยเลยพี่แคทเลือกใช้วิธีการอะไรรู้ไหม
คุมอาหารเหมือนแตงโมเลยพี่แจ๊คหลายคนรู้นะคะว่าทั้งการคุมอาหารเนี่ยสำคัญมาก
แต่หลายคนก็ท้อกลางทางใช่ไหมพี่แคทเขาแนะนำแบบนี้นะคะว่า
ไม่ต้องอดแต่ให้ลดแล้วก็เปลี่ยนวิธีคิดเป็นแบบทานแบบชิมค่อยทานทานทีละน้อย
รู้จักเบรกตัวเองให้เป็นวินัยดีและออกกำลังกายควบคู่เบา
เท่านี้แหละค่ะพี่แคทบอกหุ่นสวยก็จะกลับมาหาเราได้แบบไม่ยากเลย
เพื่อที่จะได้สิ่งนั้นไม่ได้ห้ามนะ แต่ลดปริมาณตรงนั้น
ถามว่าอะไรที่มันน่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีต่อสุขภาพของเราสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ไม่ได้บอกว่าให้ทานอาหารที่แบบไม่อร่อยนะ เปล่านะ คือทานได้แต่ลดปริมาณ
แคททำได้แคทเชื่อว่าคนอื่นทำได้แน่นอน
เออนะคะอีกหนึ่งเคล็ดลับดีที่พี่แคทเคยบอกมา
เธอซิกบอกมาซิกอัพเลยจ้ะ
แต่ว่าวันละร้อยสองร้อยถ้าคุณผู้ชมสู้ก็เอาเลยจ้ะ

ค่ะนะคะซึ่งตอนนี้พี่แคทก็คือเอว
ยี่สิบสองแบบคงทนถาวรมากจริง
ตอนนั้นเต้นแบบกันทั้งบ้านทั้งเมืองโอเคนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ดังกระหึ่มมากเลยแล้วก็มาดูพุงตัวเองสักนิดนึงนะคะ
นะคะเอลโออยู่ค่ะ
โอที่แปลว่ากลมๆใช่ไหม
ล้อเล่นนะคุณผู้ชม